เดี๋ยวมีเหตุการณ์บนท้องถนนให้ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
คือมีรถ เอส ยู วี คันนึงเขาบอกว่ากำลังจะขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน
ขับออกมาจากหมู่บ้านได้นิดเดียวมีรถจักรยานยนต์มาเฉียวชนทางด้านฝั่งขวานะคะ
พอเฉียวปุ๊บเสียหลักพุ่งไปรถจักรยานยนต์คันนี้เลยไปชนประสานงากับรถเก่งที่สวนทางมา
คนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตนะคะคุณแม่มาดูร่างของลูกชายที่เสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะ ร้องไห้นะคะ ลุกขึ้นยืนแทบไม่ไหว
คือพอคุณแม่ทราบข่าวว่าลูกประสบอุบัติเหตุก็รีบมาที่จุดเกิด
เหตุแต่มาถึงสิ่งที่เห็นก็คือศพของลูกชาย

ญาติกับตำรวจก็ต้องมาคอยปลอบให้ใจเย็นแล้วก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพอุบัติเหตุได้ค่ะ
เลียบทางด่วนเทียนทะเลทุ่งครุภาพนี้นะคะ
ปากทางเข้าหมู่บ้านบุราสิริบางขุนเทียนกรุงเทพ
เขาบอกว่าเขาออกมาจากหมู่บ้านออกมาจากหมู่บ้านได้แป๊บเดียว
จักรยานยนต์ไปเฉียวทางฝั่งขวาแล้วรถจักรยานยนต์เองก็เสียหลัก
เลยพุ่งไปชนกับรถเก่งที่สวนทางมาแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเจ็ดโมงเช้าวันนี้ นี่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนัทพลชาตรีอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีดำทะเบียนห้ากไก่ครคังหกห้าสองแปดกรุงเทพ
สภาพรถจักรยานยนต์คือพังยับเยิน
ทะเบียนหนึ่งกไก่ครคังห้าสี่ห้าสี่กรุงเทพ
สภาพด้านหน้ารถมีร่องรอยเฉียวชนนะคะ
ทะเบียน ห้าแปดห้าห้า กรุงเทพ ด้านหน้ามีรอยชนได้รับความเสียหายแบบนี้
เขาบอกว่าเขาขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนออกมาจากหมู่บ้าน
ออกมาได้แป๊บเดียวรถจักรยานยนต์มาเฉียวชนทางด้านขวา
แล้วเสียหลักไปประสานงากับรถเก่งที่วิ่งมาทางตรงกันข้ามค่ะ
แล้ว อ่ามันก็ รถมอเตอร์ไซค์มาคือมาเราได้ยินเสียงตัวปึ้งคือเหมือนฉลับมาปึ้งแล้วก็กระเด็นมาหาพี่เขาที่เขาขับข้ามมาฝั่งนี้ รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์มา

ตำรวจสนเทียนทะเลบอกว่าก็ต้องเชิญคนขับคู่กรณีค่ะ

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์
ก็ให้ทางป่อเต็กตึงนำร่างไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ให้ญาติรับร่างของผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ